ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์

ว่าเป็นอะไร ว่าเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ

ขี่ตอนเช้ามืดนะคุณจนทำให้รถของเขาตกหลุม

สิ่งสำคัญทรัพย์สินของเขากล้องเกลิ้งอะไรต่างเนี่ย
มันเสียหายไปหมดมูลค่าเป็นแสนเลย
เขาเอาคลิปเหตุการณ์มาลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นกันนะครับ ฉะเชิงเทรา แย่มาก
โอ้โหตอนจัวหัวมาเขาบอกมาดูกันนะครับ
นี่ครับถนนเนี่ยจุดจริงนะฮะ
แล้วเขาก็ให้ดูว่ารถคันอื่นขับมาเป็นยังไง
บางคันเหินเลยตอนตกหลุมแล้วขึ้นหลุมนะฮะ

เพราะถ้าไม่เบรกตกหลุมอีกแน่นะครับ
พัฒนวิโรธนะได้เผยแพร่เรื่องราวบนท้องถนนนี้

บอกว่าเมื่อวานผมจะเดินทางจากพัทยา
ไปทำงานที่ลบบุรีผ่านเส้นทางนี้ครับ
นยสามศูนย์ศูนย์หนึ่งทางหลวงชนบทกมสาม

เวลาประมาณตีห้าครึ่งเจอหลุมเนี่ยโอ้โหวัดแล้วนะ
ลึกเนี่ยคุณยี่สิบหกเซนมันลึกมากนะเกือบฟุตหนึ่ง
เลนขวาไม่มีป้ายเตือนหรือสัญญาณไฟบอก
รถเสียหลักแต่โชคดีรถผมไม่ล้ม
แต่ทำให้กล่องสัมภาระผมหลุดร่วง
กระเป๋ากล้องกระเด็นกระจัดกระจายมากเลยนะครับ
แล้วก็ดูในคลิปสิขนาดรถตู้เนี่ย
เวลาเหินที่เนินยังเด้งดึงแบบเมื่อกี้เลยคุณ
ไม่รู้ช่วงล่างจะพังเสียหายหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ระหว่างที่จอดรถหาของที่ตกอยู่
ก็มีรถยนต์เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับเขาเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันครับกันชนหน้าบางคันนะคุณนะ
นี่ พังเสียหายแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่ามันมีเศษชิ้นส่วนของรถยนต์ต่างๆเต็มถนนไปหมดเลยเต็มถนนไปหมดเลยนะฮะ

คันแรกถึงขั้นหม้อน้ำแตกครับ
อีกคันหนักกว่าล้อหน้าแตกสองข้างเลย
ปีนข้ามเกาะกลางชนต้นไม้นะฮะโอ้โหต้นไม้หายไปต้นหนึ่งเลย
รถข้ามไปอยู่อีกฝั่งเลยคุณมันอันตรายขนาดไหนเนี่ย
มากนะฮะทีนี้ครับตัวของคนโพสต์
ก็ต้องจอดรถไว้ข้างทางนะฮะแล้วก็เก็บของอยู่พักใหญ่
หนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งให้ตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ไปที่สนบางน้ำเปรี้ยว

จากที่ทราบเส้นทางนี้อยู่ในความรับผิดชอบ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งเรื่องเข้าไปที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก แล้ว
รอสายนานโคตระบอกไม่มีคนรับเลย
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างนำบันทึกประจำวัน
ไปยื่นเรียกร้องค่าเสียหายกับกรมทางหลวงชนบทอยู่นะครับกับ
กรมทางหลวงสิเนอะในส่วนของทางหลวงชนบทอยู่นะฮะ
ฟังเสียงของพี่เขาในการเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังหน่อยนะฮะ

อุปกรณ์ของเขาเนี่ยคุณว่าเลนส์เหล่านี้แพงไหม?
คุณเลนแพงมากหลักหมื่นหลักแสนเลยนะ
ใช่ฮะกล้องเขาก็เสียหายเนี่ยสัมภาระเขาเสียหายหมดเลยนะครับ
หลักๆเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยอะครับ
คือถ้าถ้าทำถนนแล้วมันมีป้ายเตือนหรือว่ามันมี มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนสักหน่อย
ครับเหตุเหตุมันก็คงไม่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
เพราะว่าระหว่างทางระหว่างตอนที่ผมเกิดเหตุใช่ไหมฮะเอ่
มีรถรถยนต์อีกเป็นยี่สิบคันเลยครับที่ที่เจอเหตุคล้ายๆกันนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าอยากนะอยากฝากหน่อย
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้ความยาวที่เป็นหลุมเสียหายนะครับ
ความยาวประมาณ หกเจ็ด เมตร กว้างเนี่ยสองเมตรนะครับ
ความลึกวัดระดับจากผิวถนนแล้ว ยี่สิบหก เซนอย่างที่บอก

โอ้โหทีนี้ครับพอเป็นดราม่าในโลกโซเชียลแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบสถานที่จริง
ว่าตกลงแล้วได้รับการแก้ไขหรือยัง

นี่คือเอายางมะตอยมามาเทเรียบร้อยแล้ว

ถูกต้องครับจุดเกิดเหตุบริเวณถนนบางน้ำเปรี้ยว
คารักษ์ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซา

คุณสืบสกุลให้ถ่ายสมมุติเรื่องนี้ไม่เป็นข่าว
ตรงนี้มันยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ไหมคุณว่า
ก็คงยังเป็นอยู่นะพอเป็นข่าวมันก็เร็ว
และอีกอย่างอุบัติเหตุมันเยอะไงคงมีคนไปร้องเรียนเยอะ
ใช่แต่เอาจริงนะวิธีการแก้ไขปัญหานี้

เดี๋ยวอีกหน่อยพอฝนสมมุติฝนตกลงมา
รถบรรทุกใหญ่วิ่งผ่านมันก็กลับมาเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนเดิม
เส้นนี้รถใหญ่เยอะเพราะว่าเราไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะ
คุณน้องกันตะพิษเกิดเจริญเจ้าของร้าน สิบเก้า ไบท์

โอ้โหถนนเส้นนี้พังเสียหายมานานแล้วครับพี่
รถบรรทุกเยอะเลยวิ่งผ่านเป็นจำนวนมาก
ในช่วงที่ถนนชำรุดนะฮะมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
แล้วก็มีประเภทรถที่ขับเร็วขับแข่งกันมาก็มีนะครับ
และแถวนี้เป็นโรงงานบางทีรถออกจากโรงงาน
รถคันที่ตรงมาก็ไม่เห็นก็เกิดอุบัติเหตุอีกนะครับ
ส่วนตรงนี้มีการซ่อมแซมไป
เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะซ่อมแล้วได้ผลหรือเปล่า
เพราะอีกหน่อยรถใหญ่ก็วิ่งอยู่ดี
ถนนมันก็ชำรุดเสียหายแล้วมันเคยเกิดเป็นอุบัติเหตุ

คุณน้องบอกว่าพี่ครับนอกเหนือจากเรื่องของผิวถนนแล้ว
พวกผมขอได้ไหมไฟไฟส่องสว่าง
จริงนะคุณคือบางทีเวลาขับมาเส้นนี้
แล้วเกิดอุบัติเหตุสมมุติตอนกลางคืนไง
พอไฟมันไม่สว่างทางมันไม่ดีอีก
มันมาตกหลุมกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ

แต่ถ้าไม่มีไฟมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้อีก

ทั้งเรื่องไฟทั้งเรื่องถนนด้วยนะครับ

ที่เจ้าหน้าที่ไปอุดให้แล้วนะ
จากอะไรนะดาวอังคารกลายเป็นโลกมนุษย์แล้ว ใช่

คือจะมาเปรียบเทียบไงถนนโลกพระจันทร์
ถนนดาวอังคารอะไรแบบนี้ทุกทีเลย